ใครนะที่บอกว่าตัวเองเนี่ยอยู่ปีชงหรือเกิดปีชงหรือโอ้ชีวิตมันยังไงกันแน่
วันนี้หมอไก่มีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับแก้ปีชงมาแนะนำด้วย
แถมยังขอโชคขอลาบก็ปังไม่แพ้กันอยู่ที่ไหนยังไงติดตามในช่วงพิกัดเฮง
วันนี้ค่ะหมอไก่จะพาคุณผู้ชมมามูเพื่อเพิ่มทรัพย์ในกระเป๋าให้ปังให้รวยก่อนปีใหม่เลยนะคะ
โดยสารเจ้าที่หมอไก่จะพามาในวันนี้ค่ะเป็นศาลเจ้าจีนเก่าแก่ที่มูแล้วปังรวยเฮงอย่างแน่นอนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะพิกัดเฮงวันนี้นะคะหมอไก่ค่ะพาคุณผู้ชมนะคะมาที่ย่านพระนครค่ะ
ซึ่งสารเจ้าที่หมอไก่พาคุณผู้ชมมาในวันนี้นะคะเขาโดดเด่นในเรื่องของการแก้ปีชงค่ะ
จะบอกให้นะคะว่าหมอไก่เองก็เคยมาแก้ปีชงที่นี่เหมือนกันบอกเลยว่าเด็ดดวงและดีอย่างมากๆเลยค่ะ
แล้วนอกจากในเรื่องของการแก้ปีชงแล้วนะคะ ที่นี่ค่ะเขานิยมมาขอพรเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานอำนาจบารมีนะคะ
รวมไปถึงในเรื่องของโชคลาภด้วยเดี๋ยวตามหมอไก่เข้ามาขอพรด้านในเลยนะคะ
ศาลเจ้าพ่อเสือแห่งนี้ค่ะสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สามนะคะโดยมีการนำกระดูกเสือค่ะมาบรรจุไว้ในแท่นนะคะ
แล้วก็มีการสร้างรูปปั้นเสือไว้บนแท่นนั้นอัญเชิญวิญญาณของเสือมาค่ะเพื่อเป็นการปกปักรักษาประชาชนให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขนั่นเองค่ะ
ส่วนในเรื่องของของไหว้นะคะคุณผู้ชมไม่ต้องลำบากหาจากที่ไหนเลยค่ะเพราะว่าที่ศาลเจ้าเขามีบริการนะคะ
หลักๆค่ะก็คือจะมีเครื่องกระดาษแบบนี้นะคะแล้วก็จะมีธูปมีเทียนค่ะเดี๋ยวตามหมอไก่เข้ามาไหว้เจ้าพ่อเสือด้านในเลยนะคะ
หมอไก่ขอแนะนำให้ทุกท่านทุกราศีเลยนะคะ หาโอกาสในการมาไหว้ขอพรที่ศาลเจ้าพ่อเสือแห่งนี้ค่ะ โดยเฉพาะชาวราศีกันและชาวราศีมีนนะคะ เพราะสองราศีนี้ค่ะ ดวงชะตาเหมือนจะดีแต่ดีไม่เต็มที่นะคะ
หากมีโอกาสได้มาไหว้เจ้าขอพรที่นี่สักครั้งหนึ่งก็จะเป็นการเปิดดวงชะตาค่ะทำให้ชีวิตมีความราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะคะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามเรื่องราวของศาลเจ้าพ่อเสือได้เพิ่มเติมทาง เฟซบุ๊ก ตลอดข่าวและ TikTok ไทยรัฐนิวส์นะคะ
ส่วนข้างหน้าหมอไก่จะพาไปปักหมุดพิกัดเฮงที่ไหน
ต้องติดตามชมให้ได้ในพิกัดเฮงนะคะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณหมอไก่ด้วย นะคะเผื่อไว้เผื่อปีหน้าใครที่สุดอุ๊ยตัวเองจะปีชงหรือเปล่ามีโอกาสก็แวะเวียนกันไปได้นะ ขอบคุณครับ